แล้วเดี๋ยวจะพาไปกางเต็นท์ไปแคมปิ้ง
สำหรับใครที่เป็นสายแคมปิ้งแต่บอกเลยว่าไปเป็นคู่นะคะ
สาวคนนี้ถึงกับน้ำตาตกในเมื่อเจอกับแฟน
ใช้สิ่งสิ่งนี้ติดตามกับช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
อุ้ยมัน ตะเตือนไต เฮ้ย เออทำไมอะ
หนุ่มอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวดิฉัน จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เออ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าคุณจันลดาเนี่ยเขาโพสต์ภาพ
และข้อความลงในกลุ่มจุดกลางเต็นท์นะคะ
แล้วภาพนี้คือเขากำลังทำบาร์บีคิวกันอยู่
และนี่คือแปลง แปลงทาซอส
อ่าก็ใช่ไง เอ้ายังไงอะ มันไม่ใช่ค่ะคุณ แปรงทาซอสที่ใช้อยู่เนี่ย
จุ่มอยู่ในน้ำซอสบาร์บีคิวเนี่ยมันคือแปลงแต่งหน้า
อะเดี๋ยวนะ แปลงแต่งหน้า
แปลงที่เอาไว้แบบว่าปัด ปัดปัด แก้มอะไรเงี้ยนะ ปัด แก้ม
อันนั้นแหละเธอบอกโอ้โหเข่าอ่อนเลยจ้า
ผู้โพสต์เขาระบุข้อความบอกว่า
เรื่องมีอยู่แว่ เราชวนผู้ชายไปกางเต็นท์ครั้งแรก ยังก็จะอยู่ว่า
เมนูแรกก็คือบาร์บีคิว
และเขาก็เลยพี่คะหยิบแปลงทาซอสบาร์บีคิวให้หนูหน่อย
แปลงมันแปลกสะดุดตาเอ๊ะมันคุ้น
คุ้นเหมือนแปลง เหมือนเหมือนเมื่อเช้าปัดอยู่เลย
ลงแต่งหน้าฉันเอง ปฏิโท
คุณค่ะคุณพี่ผู้หญิงคนนี้เขาเลยโพสต์ต่อว่า ว่า
เราควรจะไปต่อหรือพอสำนี้

แล้วคุณรู้ไหมชาวเน็ตเสียงแตกเข้ามาคอมเมนต์กันฮาสนั่นหวั่นไหว

เลิกอะไร เลิกแต่งหน้าสิ เลิกแต่งหน้าไปเลย
บางคนบอกเอาอย่างนี้ทิ้ง

เพราะว่าผู้ชายหายากกว่าแปลงแต่งหน้า

ถ้าแปลงนั้นเป็นยี่ห้อแบบแพงอะ

หรือแม้แต่บางคอมเมนต์ก็ติดตลกต่อ
บอกว่าโอ๊ยแบบนี้ดีพี่

เวลาปัดแก้มแต่งหน้าเขาจะมีเฉดต่าง ใช่

ก็เหมือนมีเชดดิ้งเข้มหน่อย

แปลงนี้เฉดปัดก็จะกลายเป็น
หน้าแบบ บาร์บีคิว แดง

คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวน่ารักปนฮาๆที่แบบสนุกสนานกันแล้วก็พูดคุยกันในกลุ่มกลางเต็นท์น่ะนะคะอะเอามาให้ดูกันน่ารักน่ารักแบบหลายๆคน

แล้วมาเห็นอยู่ในซอสบาร์บีคิวอย่างนี้

ไม่งั้นแล้วก็ความ

หายนะ ถ้าเป็นพูดบ้านนะ

แล้วคุณมีแปลงที่เขาเอาไว้ปาดปาดปาดอาหาร

ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะครับ ว่าเขาไม่ได้เตรียมไง